แล้วก็ยึดเงินสดได้สี่สิบสองล้านบาทนะอันนี้เดือนเดียวนะสี่สิบสองล้านบาทเนี่ย
จากนั้นนะครับขยายผลตรวจค้นห้องพักย่านเพชรบุรีตัดใหม่เจอเงินสดอีกสิบแปดล้านบาท
สืบสวนขยายผลไปไปจับคนรวบรวมเงินขั้นสองเขามีหลายขั้นนะ
แต่จับไอ้คนรวบรวมเงินขั้นสองได้เนี่ยทราบว่าจะมีการส่งต่อเงินสดให้กับคนรวบรวมเงินขั้นที่สาม
ตำรวจเอาหมายสารไปเลยครับไปจับกลุ่มนะครับคนรวบรวมเงินขั้นที่สามที่บ้านพักย่านบางใหญ่นนทบุรีนะครับ
ไปเจอเงินสดอีกยี่สิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็จับผู้ต้องหาชาวไทยได้หกคนเป็นชายสามหญิงสามนะครับ
โทรศัพท์มือถือหกเครื่องกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมห้าใบครับแล้วก็เครื่องนับธนบัตรนะครับ
ว่าน่าจะมีตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังเขาอีกทีนะส่วนเจ้าของเนี่ยจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
เดี๋ยวรอขยายผลก่อนสำหรับผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือโฆษณา
หรือชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์และสมคบกันฟอกเงินครับ ค่ะ